มันเป็นความเชื่อที่ว่ากันว่าจะต้องไปหาตัวลงตัวเลขอะไรกันใช่ไหม
เสร็จป๊าบพอได้ตัวเลขคุณจะทำยังไง
คุณก็ต้องวิ่งเข้าไปยังแผงลอตเตอรี่
เพื่อซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลให้มันถูกต้องตามกฎหมาย
ให้ทันด้วยเพราะว่าช้าเนี่ย
หมดเลขที่ชอบจะเหลืออยู่ไหมเนอะ
ผมบอกเลยไอ้เลขที่ชอบเลขที่ใช่เลขที่ว่ากันว่าเป็นเลขเด็ดประจำงวด
หายากมากแล้วเพราะว่าผมลงพื้นที่ลงไปแถวแผงแถวตลาดสะพานควาย
โอ้โหบอกเลยเลขที่เขาเก่งกันเอาไว้เนี่ยมันหายากมาก

ไปเลยตามผมไปเลยครับ

แห่งนี้เนี่ยขายแปดสิบบาท
วัสดีครับ แผงแรกก็
เจอแล้วนี่การันตี

กันหน่อยนะครับ สวัสดีครับคุณพี่ครับ คุณพี่ขายเนี่ยในราคา แปดสิบ บาทนี่มาตลอดเลย
ถูกไหม เลขอะไรขายดีบอกหน่อยได้ไหม ตลอดเพราะว่าเรามีโควต้า หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์ ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อลูกหูตัวเองไม่จริงไม่จริงไม่จริงพูดอีกที เนี่ยเลขพวกนี้เขาจะมาหากันซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีแล้ว
ถ้าไม่เชื่อว่าเลข หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง เด็ดขนาดไหนก็มาดูที่ล็อก
เนี่ยหายเกลี้ยง ดูดูดูดูหมดไม่มี

ครั้ง มีหวังเดือนละสองงวด มีสิทธิ์รวยติดจรวดแจ็คพอตสักงวดก็เป็นเศรษฐี
เดินไปเดินมาก็มาสะดุดกับแผงนี้เจอกับแม่ค้าคนสวยคนนี้แหมนั่งยิ้มหวานเลยเชียว
มันต้องมีคนมาถามบ้างว่างวดนี้เป็นยังไงบอกหน่อยได้ไหมว่ามีเลขเด็ดหรือเปล่า
สำหรับในงวดนี้ผมไม่ไปถามแผงอื่นมา
เลขที่แบบว่าขายดีนะเขาก็บอกว่าหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งของเราด้วยไหม
เคยมีเรื่องเล่าที่ว่าเราบอกเลขแล้วเฮ้ยมันตรงกับที่เราบอกบ้างไหม

อย่างเช่นวันนี้เราแบบว่าเออเกี่ยวกับเราชอบเลขนี้แล้ว
แล้วบางทีเราก็ดูแบบคนหาเลขไหนเยอะดังเลขไหนอะไรอย่างนี้เราก็จะบอกเขา
หลักก็จะเป็นอย่างนี้ดูว่าเราชอบเลขไหนอะไรอย่างนี้
แล้วเราบอกเขาแล้วเขาถูกไหม ถูกค่ะ ก็ถูกสองสามงวดติด ฝันเห็นพระพระเขาตีต้องมี
จะซื้อกลัวเจ้ามือไม่ยอมจ่าย
หมดอีกแล้วแล้วงวดหน้าจะแทง
โอ้โห เยอะ แยะ จริงๆ เห็น ชัดเลยนะว่าคุณซื้ออะไรมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

คุณชนะคุณซื้ออะไรเยอะแยะเอามาแบ่งดิฉันเหรอ
อันนี้อันเก่าที่ไม่ ถูก อ้าวอ๋อ

พยายามหาอันใหม่ที่ซื้องวดนี้

เต้า ใครเก็บได้หรือเปล่า หายไปไหนไม่รู้
ระวังนะ
ถูกขึ้นมานี่มันเรื่องเลยนะ
เสียใจด้วยจริงคุณชนะดิฉันแสดงความเสียใจมาในโอกาสนี้ด้วย